คราวของหนุ่มเจมส์จิรายุไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนหรอกช่วงนี้
แต่ว่างานเยอะเหลือเกินและที่สำคัญเลยเนี่ยค่ะ
เขาถอยมาใช้คำว่าสัญญาใจ
กับอดีตผู้จัดการอย่างพี่ปิ๊กชาญฉลาดแล้วนะคะ
งานนี้เจมส์จิก็เลยโดนเมาส์หนักว่าถูกถอน

แต่ว่านุ่มเจมส์จิเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงว่า
มันเป็นเรื่องปกติของวงการบันเทิงนะคะ
และที่หายหน้าหายตาไปเพราะว่าซุ่มถ่ายละครอีกเพียบเลย
ก็ต้องแล้วแต่ลูกค้าเพราะว่าตัวที่ผมเคยมีเนี่ย
ก็ต่อสัญญามาในระยะเวลาที่ยาวนาน
แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีบ้างอะไรอยู่แล้ว
ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติครับ
เป็นเรื่องธรรมชาติของงานต่าง
งานต่างประเทศตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรครับ
ใช่ผมว่าน่าจะเป็นช่วงระยะเวลามากกว่า
เพราะว่าปกติเวลาผมทำงานต่างประเทศก็เป็นปลายปี
ในส่วนตัวผมลึกเนี่ยผมอยากทำงานที่มีอยู่
ให้มันดีแล้วก็ให้มันสำเร็จทุกอย่างในเมืองไทย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยไปที่อื่นกันครับ
ก็รอติดตามผลงานของหนุ่มเจมส์จีได้ทางหน้าจอทีวีนี่แหละ
แล้วก็งานพรีเซนเตอร์งานอีเวนต์ต่างก็ยังคงมี
แต่ว่าเจมส์จีเขาก็เข้าใจนะอยู่ในวงการบันเทิงมาก็นานแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วการที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าถูกถอนออก
มันเป็นเรื่องธรรมดาของวงการอยู่แล้วไม่ได้เครียดอะไร
คนในวงการบันเทิงเนี่ยเขาเข้าใจดีว่าถ้าจากแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าเจมส์จิเขายืนยันว่าตอนนี้ซุ่มถ่ายละครอยู่ใช่ไหม

ไม่หายหน้าหายตาไปไหนนะจ๊ะ ติดตามผลงานของเขากันได้นะคะ